ไปดูเรื่องราวของโจรที่เก่งกับแต่คนแก่นะ
อายุ ยี่สิบห้า ปีทำทีไปซื้อกล้วย
คุณยายเป็นแม่ค้าอายุเก้าสิบเอ็ดแล้วเป็น
กระเป๋าเขาหลบหนีไปอย่างหน้าตาเฉยเลยนะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่แผงขายกล้วยที่บริเวณหน้าบ้านริมถนนอ่างทองป่าโมกสายในครับตำบลบ้านแหอำเภอเมืองอ่างทองครับ
คุณยายทวดเผียน บุญเชิดฉายอายุเก้าสิบเอ็ดปี นะฮะเป็นแม่ค้านะลูกหลานก็ตัดกล้วยมาให้คุณยายเขาขายแก้เหงากันไปแหละ
มีอะไรทำคุยกับชาวบ้านลูกคงลูกค้ากันไป
คุณยายบอกว่าช่วงสายของเมื่อวานเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาอายุสักยี่สิบห้าปีนะฮะสวมหมวกกันน็อกครึ่งใบ
อ้อมมาข้างหลังมากระชากกระเป๋าเงินของคุณยายไปนะครับ ฉันก็จะส่งถุงให้ มันไม่ทันรับหรอก มันคว้ามับเลย ก็มันพันกว่าบาท ก็มีแบงค์ห้าร้อยอยู่ใบ แล้วก็แบงค์เนี่ยแบงค์อย่างนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยแบงค์ ขายขายแล้วยัดใส่ไว้ว่าอีห้าร้อยที่บอกกับลูอืม กกูจะไปเข้ากฐินเนี่ยที่วัด
คุณยายเพียรยังเล่าไปหัวเราะไปไม่ได้คิดอะไรมากมายนะ
ก็บอกว่าตกใจเหมือนกันแหละเสียใจร้องไห้อยู่เหมือนกัน
โทรไปบอกลูกสาวที่อยู่โคราชลูกก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกแม่
เดี๋ยวโอนเงินมาให้ทำบุญกระถิ่นใหม่แล้วกัน
แล้วก็โทรศัพท์มือถือที่คนร้ายเอาไปด้วย

คุณยายก็สบายใจขึ้นที่แบบว่าลูกสาวก็จะซื้อให้ก็
ใครจะเอาไปก็เอาไปคุณยายเขาก็แบบอนุโมทนาส่งให้แล้วกัน